ฟ้ามน พวกเราไม่กลัวฝน พายุมา โลกในกำมือ นี่คือเรื่องจริง พวกเรา

ไม่รับเหรอครับ เอ๊ะอืมนามสกุลเดียวกันหรือเปล่า

นี่ตกลงคุณจะมาส่งใครบ้านไหนยังไง

เขาบอกว่าคุณอริยา
นี่เป็นหมายสารจากรัชดาด้วย

แถวนี้เงียบนะครับไม่ค่อยมีคนอยู่
ช่วงนี้อุตส่าห์ขับรถฝ่าฝนมา

ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดเจอเจ้าของบ้านฝากบอกหน่อย
แล้วก็ฝากบอกคุณผู้ชมด้วย
นะครับใครที่จะขับรถขับราในระยะนี้นะครับ
ไปใช้ชีวิตประจำวันในระยะนี้

อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อวานนี้นะครับว่า
มีฝนเกิดขึ้นแล้วฝนตกชุกด้วย
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับกรมอุตุเขาประกาศว่า
ต้องระวังฝนตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่เจ็ด
ตอนนี้เนี่ยขยายเวลาออกไปแล้วนะครับ
อย่างที่ได้บอกไปว่ามันจะมีพายุเพิ่มขึ้นมาอีก
ตอนนี้กลายเป็นว่าขยายไปถึงวันที่สิบสอง

คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เกิดไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ว่ามันมีพายุอีกหนึ่งลูกนะครับที่น่าจับตามอง
แล้วก็เป็นพายุที่คาดการณ์ว่าจะสามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักกว่า
พายุลูกแรกลูกนี้ที่มีการก่อตัวขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆนะครับ
เป็นแผนที่ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับจะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆหนาตาเลยทีเดียวนะครับ

อันนี้เป็นแผนที่แสดงทิศทางลมนะครับ
พบว่าตอนนี้มีกระแสลมหมุนวนอยู่แถวบริเวณทะเลนอกชายฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับ

จะพบว่ามีการดูดเอากระแสลมจากฝั่งตะวันตกนะครับ
หรือว่าแถวฝั่งอินเดียเข้ามาครับ
จึงทำให้ในระยะนี้คลื่นลมครับทั้งสองฝั่งจะสังเกตว่ามีสีเหลืองๆเกิดขึ้นนะครับ

เดินเรือนะครับทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งฝั่งอันดามัน
โดยเฉพาะตอนบนเนี่ยนะครับคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
แล้วก็จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ก็ต้องระวังกันหน่อย ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับฝนส่วนใหญ่นั้นก็จะเน้นๆในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกด้วย

แต่ว่าฝั่งตะวันตกแถวกาลแถวตากเนี่ยนะครับ

ไม่สามารถที่จะเข้ามามีอิทธิพลได้มากนักในระยะนี้
คุณผู้ชมดูแผนที่แผนที่นี้ดีนะครับ
สังเกตว่าบริเวณฟิลิปปินส์มีอีกหนึ่งวงนะครับ

พายุลูกนี้แรงขณะที่ว่าไปดูดเอาพายุที่ตอนนี้

มีการดูดเอามารวมกันเป็นพายุลูกใหญ่เลยทีเดียว
และพลังแรงดึงดูดแบบนี้เนี่ยนะครับ
เขาก็ไปดึงดูดเอาฝนที่อยู่ในบริเวณฝั่งพม่าครับ

ก็จะค่อยมีการเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกแน่นอนครับ
ก็จะผ่านพื้นที่ภาคเหนือไปสู่พื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
เพราะว่าในระยะนี้เองฝนตกลงมาทำให้เกิดน้ำท่วมขังหลายพื้นที่นะครับ
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของดินโคนถล่มนะครับ

เคลื่อนที่ผ่านไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ

นะครับนี่คือสถานการณ์ฝนวันนี้นะครับจะพบว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับมีการดูดฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไปอยู่แถวๆบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ถ้าหากเราคำนวณไปนี่คือช่วงประมาณเที่ยงก็จะพบว่าฝนนั้นมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ส่วนใหญ่จะอยู่อีสานตอนบนเหนือตอนบน
ก็จะพบว่าช่วงตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปอาจจะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้า
อาจจะต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับใครตากหมึกแดดเดียวหมูแดดเดียวไว้อยู่นะครับก็เก็บก่อน
เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะครับเพราะว่าฝนวันนี้มีโอกาสตกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องไปขอปฏิบัติการส่งของให้สำเร็จก่อนนะครับแต่มันเงียบเหลือเกินแบบนี้

เดี๋ยวต้องไปเข้าไปดูข้างในก่อนว่าเป็นอะไร

เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนี่ใช่คนหรือเปล่าครับเนี่ย

ของบ้านหรือ